ยังอยู่ที่เรื่องความรักเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะมีอีกคู่นึงก็แล้วกัน
เขาคบกันมาแปดปีแล้วนะจะสิบปีแล้ว
นานเหมือนกันเนาะ นี่แหละนานแบบนี้หลายคนก็ถามว่าเอ้าจะแต่งงานหรือยังล่ะ
ได้เวลาหรือยังล่ะเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้สาวจันจิออกมาพูดถึงเรื่องแต่งงาน
เธอก็รู้สึกว่าตัวเองยังเด็กไปหน่อยเนาะที่จะแต่งงาน
แล้วก็อยากทำอะไรอีกมากมายเลยยังไม่คิดเรื่องแต่งงานจริงค่ะ

ด้วยความที่พ่อแม่เธอเองอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งงานแล้วก็โอเคนะ

แต่ก็มีพาร์ทที่อยู่ดีค่ะก็ไม่โอเคแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่เธอเนี่ยว่าการที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหานะ

อย่าเอาการแต่งงานมาวัดว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
มันเป็นไปไม่ได้จริงมันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตนะคะ
สิ่งที่เป็นที่สุดก็คือความเข้าใจกันมากกว่า

แล้วแต่อันนี้มันเป็นแบบดีไซน์ความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
ล่าสุดค่ะเจอนุ่มมาริโอเนี่ยก็เลยต้องถามสักหน่อยว่า
เออเธอมีมุมมองเหมือนกันหรือเปล่า
หรือว่าวางแพลนจะทำเซอร์ไพรสคุกเข่าขอแต่งงานฝ่ายหญิงหรือเปล่า
ฟังจากปากหนุ่มโอ้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคำตอบดีนะจ้องที่คำตอบเลยนะ

ตั้งใจดีกับคำตอบของหนุ่มโอ้นะคะไปฟังค่ะ
เออเหมือนจันจิก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้มองว่าการแต่งงานมันเป็นแบบจุดสำเร็จของชีวิตอะไรเงี้ย เองมองยังไง ใช่ครับ ผมก็มองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
ที่ต้องมีครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้

แล้วแต่เลิก ตัวเราก็ไม่เร่งเหรอครับพี่โอ

ไม่ค่อยครับ มีคนถามถึงถามเยอะไหมว่าเมื่อไหร่จะแต่ง

ก็เป็นการสไตล์สไตล์การตอบคำถามของเขา
ก็ถามคำตอบคำก็อะไรแบบนี้แหละ

ไอ้เครื่องไม่เร่งหรอกเร่งแต่รถเครื่อง
แต่เรื่องแต่งงานไม่เร่งเลยครับพี่นะ

ส่วนเรื่องการแต่งตัวของสาวจันจิ

หลายคนก็มองว่าเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า

มองว่าการแต่งตัวมันเป็นเรื่องของแฟชั่น

ว่าห้ามแต่งตัวโป๊ะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ

เรื่องความเซ็กซี่ก็โอเคเนาะ

ไม่แบบว่าเอ้ยโป๊ไปชุดชุดแบบชุดแบบหวิวไปอะไรอย่างเงี้ย

เออแซวไหมก็

เพราะว่าอะไรสาวจันจิเนี่ยเขาเต้นเก่ง

แฟนสวยนะก็ให้คนอื่นดูบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก